ถึงเรื่องของกาแฟกันบ้างครับปีนี้เป็นปีที่สองครับ
เป็นโอกาสให้มีการจับคู่ธุรกิจกันนะครับแล้วก็ความพิเศษ
คือการสร้างตลาดให้กับผู้ประกอบการรายเล็กที่มีเอกลักษณ์โดดเด่น
โชว์ศักยภาพในงานนี้ไปชิมไปชมพร้อมกันกับคุณมาซิรีกล่อมแก้วครับ
กาแฟสัญชาติไทยจากยอดดอยสวนยาหลวงจังหวัดน่านแบรนด์ลาเปียน
ที่ปีนี้สมาคมกาแฟพิเศษไทยได้เปิดโอกาสให้กาแฟที่มีอัตลักษณ์ในแต่ละพื้นที่ทั่วประเทศ
ได้มาแสดงศักยภาพในการสร้างแบรนด์สู่สายตาชาวไทยและชาวต่างชาติ
ผู้ที่ชื่นชอบลาเปียนจะได้สัมผัสวิถีชีวิตของชาวบ้าน
ตั้งแต่การเก็บอาราบิก้าไปจนกลั่นเป็นกาแฟหนึ่งแก้ว
แถมค้างคืนในโฮมสเตย์เมื่อรวมค่าเดินทางแล้วอยู่ที่ประมาณ สามพัน กว่าบาทต่อคืน
ลาเปียนสามารถสร้างรายได้ให้ร้านกาแฟและคนในชุมชนที่ทำงานร่วมกัน
ปีละ สามถึงสี่ ล้านบาทเลยล่ะค่ะ
ด้วยความที่ผมเป็นเกษตรกรด้วย
เป็นคนทำกาแฟหรือว่าเป็นคนโปรเศสกาแฟแล้วก็เป็นคนคั่วกาแฟด้วยเนี่ย
ลูกค้าก็จะชื่นชอบในส่วนที่ ได้รับสินค้าจากเกษตรกรจริงนะครับ
ลูกค้าได้รับกาแฟที่ดีแล้วเราก็ ได้สิ่งที่รับทราบว่าลูกค้าชอบกาแฟของเราหรือเปล่าครับ
แต่เจ้าของแบรนด์ลาเปียนมองว่าการได้มาออกบูธก็สำคัญ
เพราะจะมีโอกาสได้พบกับคู่ค้าทางธุรกิจ
ซึ่งสมาคมกาแฟพิเศษไทยก็ให้ความสำคัญกับร้านที่มีอัตลักษณ์
ได้มาแสดงศักยภาพแก่สายตาชาวไทยและชาวต่างชาติค่ะ
โซนวิลเลจเนี่ยสองคูณสองตารางเมตรนะครับค่าค่าบูธจริงแพงมากนะครับ
แต่ว่าทางสมาคมเราพยายามผลักดันให้เขาได้มานำเสนอ สี่สิบเอ็ด บูธเนี่ย
เราเก็บค่าบูธหมื่นเดียวนะครับ
เพื่อเปิดโอกาสให้เขาได้มานำเสนอรสชาติกาแฟหรือตัวตนของเขาในงาน
ร้านในวิเลจโซนนี้ยังพร้อมเป็นโค้ชให้กับผู้ประกอบการรายใหม่ๆ
ที่จะก้าวเข้ามาในวงการให้เติบโตได้อย่างมีคุณภาพ
โดยประธานสมาคมกาแฟพิเศษไทยมองว่า
ตลอดงานจะมีคนมาเยี่ยมชมไม่ต่ำกว่า สี่แสน คนค่ะ
มีเม็ดเงินสะพัดไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านบาท
ผ่านกิจกรรมการประกวด สิบ สุดยอดเมล็ดกาแฟอาราบิก้าไทยครั้งที่ ห้า
และครั้งแรกกับการแข่งขันกาแฟเย็นใส่นมข้นหรือไทยสไตล์
หวังจะเป็นกระบอกเสียงให้ชาวต่างชาติได้รู้จักกาแฟไทยมากขึ้นค่ะ
มาสิรีกล่อมแก้วข่าวเทวรัฐทีวี รายงาน